มีความคืบหน้าคดีที่ชายพิการเป็นโปรลิโอแขนขาลีบที่จังหวัดศรีสะเกด
อ้างตัวเป็นร่างทรงปู่ฤษีตาไฟ
ซึ่งถูกแจ้งความว่าไปข่มขืนหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีถึงสี่ครั้งนะครับ
ในคืนที่พาไปสะดอกเคราะห์หนึ่งคืน
เบื้องต้นเขาปฏิเสธนะครับแต่ว่าล่าสุดเจ้าตัวรับสารภาพแล้วนะครับ
โดยยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีจริง
แต่ว่าไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเป็นฝ่ายเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีที่เป็นฝ่ายเริ่มก่อน

นางวนิดาพลศักดิ์อายุ หกสิบสอง ปี แม่ของนายสุรสิทธิ์พลศักดิ์ร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟ
ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอีกครั้งโดยขอยุติการถ่ายทำข่าว
เช่นเดียวกับนายเหรียญพลศักดิ์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นพ่อของร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟ
บอกว่าเรื่องทั้งหมดขอให้ไปพูดในชั้นศาลเท่านั้น
สาเหตุที่นักข่าวหลายสำนักกลับไปที่บ้านของร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟอีกครั้ง
เพราะล่าสุดนายสุรสิทธิ์ได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่า
มีความสัมพันธ์กับสาวอายุ สิบเจ็ด ปีจริงถึง สี่ ครั้ง ในคืนวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม
แต่นายสุรสิทธิ์อ้างว่าได้ห้ามฝ่ายหญิงทุกครั้งแต่ฝ่ายหญิงไม่ฟัง
เรื่องราวเหล่านี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยสาววัย สิบเจ็ด ปี พร้อมกับครอบครัวชาวอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ได้ไปแจ้งความว่าถูกนายสุรสิทธิ์ร่างทรงปู่ฤาษีตาไฟ
ซึ่งพิการแขนขาลีบเพราะเป็นโรคโปลิโอมาแต่กำเนิด
ข่มขืนกระทำชำราวขณะทำพิธีลงคาถาอาคม
เพื่อทำการสะดอกเคราะห์ภายในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
เหตุเกิดวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม และยังอ้างว่า
ได้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลภูสิงห์ยืนยันว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนจริง
ก่อนหน้านี้นายสุรสิทธิ์ก็ปฏิเสธและได้เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เพื่อต่อสู้คดี
หลังสอบปากคำพนักงานสอบสวนได้ยื่นคำร้องขออำนาจศาลจังหวัดศรีสะเกษฝากขัง
ญาติได้นำโฉนดที่ดินยื่นประกันตัวศาลจึงอนุญาตให้ออกมาได้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีล่าสุด พันตำรวจเอกวันปิติพฤทธิกุล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองศรีสะเกดกล่าวว่า
จนถึงขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหาย
และพยานไว้เรียบร้อยหมดแล้วรอเพียงผลตรวจจากแพทย์เท่านั้น
ก็จะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานสรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ
เพื่อส่งฟ้องต่อสารจังหวัดศรีสะเกดต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน